ตามความคืบหน้ากรณีหนุ่มแว่นนักเรียนนอกหัวร้อน
ที่ขับรถเก่งป้ายแดงไปจะยูเทิร์นแถวถนนพุทธมนตรสายสี่
แล้วก็ถูกรถกระบะส่งของที่เข้ามาทางตรงเนี่ย
ก็เฉียวด้านหน้าป้ายแดงหลุดนะ

ตำรวจสพพุทธมนตรแจ้งไปสองข้อหาแล้วนะ
ก็คือหมินประมาทเพราะว่าพาดพิงมาเยอะแยะเหลือเกิน
แล้วก็ไปผลักอกเขาก็คือทำร้ายร่างกาย
ที่เหลือจะแจ้งเพิ่มเติมหรือไม่โดยเฉพาะข้อหานัก

กำลังรอการตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
แต่แม่เขาบอกว่าลูกชายเขามีอาการทางจิตประสาท
ซึมเศร้าไม่ได้กินยาด้วยวันนั้นขาดยาไปหนึ่งคืนนะครับ
ตำรวจก็เลยส่งตัวไปตรวจสอบอาการทางจิตนะครับ
ที่สถาบันกรยาราชนครินตามคำร้องขอของมารดา
มารดาบอกว่าลูกเขาเนี่ยต้องไปบำบัดรักษาแล้วล่ะ
บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึงสี่สิบห้าวัน
คือตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอะ
คือทางคดีเนี่ยต้องกระบวนการแน่
แต่ว่าถ้าทางนี้คุณบอกว่ามีอาการทางจิต
ก็ไปตรวจพิสูจน์ไปดูอาการก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันทางคดี
ค่ะนะฮะทีนี้ค่ะทางในแพทย์สรุธพันธ์
จักรพันธ์ ณ อยุธยาเป็นผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์
คุณหมอท่านก็ชี้แจงขั้นตอนการรักษาเอาไว้แบบนี้นะคะ
คือถ้าคนไข้ป่วยทางจิตแล้วเกิดเป็นคดีความขึ้นมา
จะเรียกกรณีแบบนี้ว่านิติจิตเวท
เบื้องต้นสิ่งที่ต้องทำก็คือนำตัวคนไข้มาตรวจ
ว่าเป็นโรคทางจิตประเภทไหนรุนแรงขนาดไหน
ด้วยการสัมภาษณ์จากคำถามของทีมสหวิชาชีพ

จะสรุปว่าคนไข้ป่วยจริงหรือไม่จริงอย่างไร

กฎหมายกำหนดระยะเวลาเอาไว้ค่ะ
ว่าการรักษาก็คือจะอยู่ในช่วงเวลา สี่สิบห้า วัน
หรือเก้าสิบวันหรือ สองถึงสาม เดือน
แล้วแต่กรณีแล้วแต่อาการของคนไข้
แต่ว่ามีรายงานว่าเมื่อวานตอนส่งตัวไป
หนุ่มแว่นคนนี้ไปเครียดจัดฮะ
ที่โรงพยาบาลโมโหอย่างรุนแรง
อะโวยวายชนสิ่งของภายในห้องควบคุม
สุดท้ายพ่อกับแม่ต้องไปปลอบให้อารมณ์เย็นลง
โดยหลังจากที่แพทย์บำบัดรักษาแล้วเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอให้แพทย์เขาแจ้งมา
แล้วตำรวจก็จะรับเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีตามกฎหมายต่อไป
เหมือนกับว่าไปคลุ้มคลั่งที่โรงพยาบาล

คุณหมอเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ
ป่วยจริงหรือแกล้งป่วยคุณหมอเขารู้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าคือในอดีตมันมีค่ะ
แกล้งป่วยทางจิตมันมี
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณหมอเขาพิสูจน์ได้อยู่แล้ว

เพราะว่าคือการแกล้งป่วยทางจิตเนี่ยทางทีมสหวิชาชีพ
เขาก็จะมีการคุยมีการถามคำถาม
แล้วเขาจะมีทีมเป็นคณะเลย
มติกันว่าตกลงป่วยทางจิตหรือไม่ป่วย

แต่รักษาเสร็จก็ต้องไปรับโทษตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่ดี
เราไม่ได้หมายความว่าน้องหนุ่มแว่นคนนี้
จะไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่ได้มีอาการจริงนะฮะ